คุณผู้ชมครับมาเตือนภัยกันหน่อยนะฮะต้องระวังกันจริงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะอยู่ที่ไหนก็แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ของใกล้มือเราเลยคือโทรศัพท์มือถือ
ค่ะบางทีนั่งรอรถเมย์รถสาธารณะอยู่นะฮะแล้วดูมือถือไปด้วยเนี่ย

นี่ฮะ ป้ายรถเมย์ในกรุงเทพนะฮะ ดูสิครับ
นี่กำลังรอรถอยู่นั่งดูโทรศัพท์มือถือ
โอ้โห ไวมากเลยนะคะคือฉกไปเลยอะ
ฉกไปเลยฮะ ขี่จักรยานยนต์ขึ้นมาบนทางเท้า

ค่ะ นู่นแล้วหนีหายไปนู่นเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่ง
วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาหญิงสาวสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
กำลังนั่งรอรถเมย์อยู่นะครับป้ายรถเมย์ปากซอยผลโยธินสี่สิบนะครับ
บางเขนกรุงเทพนะฮะ ก็ไม่คิดว่าจะมีใครก่อเหตุแบบนี้
ก่อนที่คนร้ายจะขี่จักรยานยนต์หนีหายไปนะครับ
หมวกกันน็อกมาด้วยนะฮะปิดบังใบหน้ามาเลยนะครับ
เขาก็พยายามวิ่งตามกันแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้นะครับที่สอนอบังเขนนะครับ
ตำรวจก็ไล่สอบสวนไล่ตรวจสอบนะฮะจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
คือตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคนก่อคนก่อเหตุนะครับ
ขี่รถมุ่งหน้าไปทางแยกเกษตรนะฮะตำรวจเขาไล่ต่อเลยนะฮะ ค่ะ
พบว่าจักรยานยนต์คันนี้ไปจอดอยู่แถวหน้าอาคารบ้านเอื้ออาทรสายไหม
และเมื่อวานนี้สอนอบางเขน ก็สามารถไปตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
นี่ฮะนายสุชาตินาคาราชอายุสี่สิบเอ็ดปี สี่สิบเจ็ดปีนะครับพร้อมกับจักรยานยนต์
ขี่ไปก่อเหตุในวันนั้นในกล้องวงจรปิด คันเดียวกันเลยนะฮะ
นายสุชาติสารภาพนะครับบอกคือคนขี่จักรยานยนต์ไปชิงโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
ที่นั่งอยู่หน้าป้ายรถเมย์จริง แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ ค่ะ
เคยก่อเหตุมาแล้วนะครับเคยก่อเหตุถูกจับคดีวิ่งราวทรัพย์
ในท้องที่สนโชคชัยเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำ
มาก่อเหตุซ้ำอีกนี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยนะฮะ
สอนอบางเขนก็คุมตัวได้แล้ว ของกลางที่ได้คือจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนโทรศัพท์มือถือนี่เดี๋ยวต้องดูนะฮะ ว่าใช่ของผู้เสียหายในวันนั้นไหม
หรือของคนอื่นไปก่อเหตุตอนไหนมาอีก